ถ้าของกินแล้วไว้ใจผมได้เลยในช่วงตลอดกินครับ
วันนี้จะพาไปทานอาหารทะเลกับที่ร้านร้านนี้
รับรองเลยว่าอร่อยถูกใจอย่างแน่นอน
เอาล่ะผมว่าอย่ารอช้ากันเลย
ไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน
ปีนี้เนี่ยผมเองก็พาคุณผู้ชมตลอดกินไปหลายที่หลายทางแต่ละร้านเนี่ย
ผมยืนยันการันตีคอนเฟิร์มแบบนี้ว่าทำไมอร่อยจริงไม่เด็ดจริง
เราไม่ไปหรอกนะการันตีเลยว่าอร่อยแน่นอน
และทุกการเดินทางของผมไปได้สนุกรวดเร็วดังใจได้
ก็เพราะว่ารถคู่ใจของผมคันนี้
คุณผู้ชมครับทุกการเดินทางของผมขับสนุกไม่มีเบื่อ
เพราะรถคู่ใจคันนี้ All New Isuzu D-Max Highlander.
เขามีเกียร์อัตโนมัติหกสปีด
มาพร้อมกับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตเรฟทรอนิก
ขับขี่ได้แบบเร้าใจเปลี่ยนได้แม่นยำเหมือนเกียร์ธรรมดา
รวดเร็วทันใจขับมันสุดไปเลยล่ะครับ
ร้านอาหารทะเลที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะคุณอาม

ค่ะ
ปาร์ตี้ผู้จัดการร้านที่เรานัดเอาไว้ใช่ไหมครับ

มาต้อนรับเราถึงที่เลยทีเดียว

โอ้โหวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะคุณปาร์ตี้นะผมหิวมาก

ค่ะเป็น signature ทางร้านเลยนะคะ
ช่วงรออาหารนะคะเดี๋ยวเชิญคุณอามนะคะ
เดินเล่นชมวิวรอบร้านก่อน

เฮ้ยอยากขี่อยากเล่นเจสสกี
แงนกลางทะเลมานานแล้ว
คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยนะพี่ปาร์ตี้

ร้านของพี่เนี่ยสวยสุดๆเลยครับ
ผมเดินวนรอบนึงแล้ว
บรรยากาศดีจริง
พูดถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อยนะครับ
ร้านเราก็คือเปิดมาทั้งหมดเจ็ด
ใช่ค่ะแล้วเรามาเลือกที่ตรงนี้

หาดเราเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนใคร

ของเราคือใช้แมคโครทำใหม่
เด็กสามารถลงไปเล่นได้นะคะ
ไม่จมแน่นอนทรายไม่ยุบแน่นอนค่ะ

เห็นบอกว่าวิวเนี่ยมองไปเห็นเห็นเกาะอะไรนะตรงนั้นน่ะ

เป็นวิวที่สวยจริงเลยนะ

แน่นอนฮะทานอาหารเสร็จหรือว่ารออาหาร

เอาล่ะอาหารก็มาแล้ว

ของที่นี่เลยใช่ไหม ใช่ค่ะเป็น signature ของทางร้านเราเลยนะคะ
ร้าวอ่อน กุ้งซอสมะขามค่ะ
เราใช้กุ้งแชร์บ๊วยนะคะทอดกรอบ
ค่ะแล้วก็ทำน้ำมะขามสามรสนะคะ

แล้วเราก็มาลาดบนตัวกุ้งค่ะ

ยำ Sound of the Sea ค่ะ ยำ
เสียงของทะเลเสียงของคลื่น ค่ะ
โหพูดมาขนาดนี้แล้วคุณปาร์ตี้
ไม่ไหวแล้วครับต้องกินแล้วล่ะครับ

นี่ครับ กุ้งทอด ซอสมะขาม

กุ้งทอดซอสมะขามรสชาติดีมากเลยครับ
ตัวกุ้งมันสดจริงเนื้อนี่มันหนึบเลยนะ
แต่ว่าตัวเปลือกมันผมบอกอย่างนี้กรอบเคี้ยวได้เลย
แล้วนี่ โอ้โหจะเปิดออกมาแล้วนะ
พามโอ้โหห่อหมกมาแบบล้น

กลิ่นเครื่องแกงของห่อหมกเนี่ย

แล้วที่สำคัญครับมันได้ความหอมหวานของมะพร้าว
มีเนื้อมะพร้าวอ่อนแทรกอยู่ในนั้น
คือยำรวมที่แบบไม่ธรรมดา

อืม

อันนี้สดมากปลาหมึกนี่มันเด้งอยู่ในปากเลย
แล้วทีเด็ดไปกว่านั้นก็คือน้ำยำที่เขาทำมามันสูตรเด็ดจริงนะ
สามารถมากันได้ง่ายตามนี้เลย
โอ้โหจัดแน่นจริงกินอิ่มกอดอุ่น
เรื่องหุ่นช่างมันเรามีปาร์ตี้เนอะ

อิ่มก่อนกินเต็มที่ก่อนแล้วค่อยลดทีหลัง
เพราะฉะนั้นนะครับตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ถูกอกถูกใจก็มอบผ้ากันเปื้อน
อร่อยจริงเด็ดมาก
ถ้ามีเวลาก็แวะเวียนไปลองทานกันดูได้นะคะ
ถือว่าแบบเป็นไอเดียของอาหารที่น่าทานมากเลยเนาะ

แล้วก็มีกิจกรรมกลางทะเลให้เล่นด้วย แต่คนเมื่อกี้เขา